ผู้นำเยอรมนีก็ย้ำให้สหราชอาณาจักรเร่งกระบวนการถอนตัวออกจากสหภาพยุโรป
กว่าจะเข้าขั้นตอนอย่างเป็นทางการ
ในขณะที่ตลาดเงินแล้วก็ตลาดทุนก็ยังคงผันผวนครับ
ค่าเงินปอนด์ยังคงตกดิ่งทำสถิติใหม่ต่ำที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปี
ส่วนในวันนี้มีการประชุมทั้งสภาและคณะรัฐมนตรีนัดแรก
หลังการลงประชามติให้สหราชอาณาจักรแยกออกจากสหภาพยุโรป
ซึ่งบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความแตกแยกทางการเมืองนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการประชุมสภาที่เพิ่งเริ่มไปเมื่อประมาณ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมา
เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีคนใหม่
แต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะมีการเลือกตั้งก่อนกำหนด
หลังจากถอนตัวออกเป็นเรื่องที่ท้าทายที่สุดนะครับ
แล้วก็ย้ำนะครับว่าให้ทุกคนเคารพผลของการลงประชามติ
ในขณะที่สอสอจากสก๊อตแลนด์ก็ระบุว่าจะทำทุกวิถีทางนะครับ
รวมไปถึงการให้มีการลงประชามติครั้งใหม่
เพื่อแยกสก๊อตแลนด์ออกจากสหราชอาณาจักร
ส่วนหัวหน้าพักแรงงานซึ่งเป็นพักฝ่ายค้าน
เรียกร้องให้นายคาเมรอนเริ่มการเจรจาถอนตัวในทันที
โดยไม่ต้องรอผู้นำคนใหม่
ขณะที่ในช่วงเช้านะครับนายเดวิดแคเมรอนและคณะรัฐมนตรี
ก็ได้เดินทางเข้าร่วมประชุมที่บ้านเลขที่สิบในวันนี้เป็นนัดแรก
รวมทั้งหารือเกี่ยวกับผู้นำคนใหม่แทนที่นายแคเมรอน
ซึ่งประกาศลาออกในเดือนตุลาคมนี้
โดยได้มีการกำหนดกรอบเวลาแล้วนะครับ
ให้เสนอชื่อผู้เข้าชิงในวันพุธ
แล้วก็จะปิดรับในวันพระหัสบดีที่จะถึงนี้
คาดว่าจะได้ผู้นำคนใหม่อย่างเร็วที่สุดในวันที่ สอง กันยายน
โดยตอนนี้ตัวเต็งขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ก็
คือนายบอริสจอนสันอดีตนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอน
ขณะที่ผลจากการลงประชามติก็ยังคงกระทบกับตลาดเงินตลาดทุนในภูมิภาคนะครับ
โดยต้องหยุดการซื้อขายหุ้นของธนาคารบาเคล
หลังจากมูลค่าหุ้นของธนาคารบาเคลร่วงลงถึงร้อยละ สิบจุดสาม
ขณะที่ค่าเงินปอนสเตอร์ลิงดิ่งลงกว่าร้อยละสองนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ
โดย หนึ่ง ปอนด์มีมูลค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามสองหนึ่งแปด ดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งนับว่าอ่อนค่าที่สุดในรอบ สามสิบเอ็ด ปี
จากว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังกังวลผลจากการลงประชามติของสหราชอาณาจักร
หันไปลงทุนกับสกุลเงินเยนน้ำมันและทองคำ
รวมทั้งตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงต่ำ
ออกมาแถลงก่อนหน้าที่จะเปิดตลาด
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุนนะครับว่า
เศรษฐกิจของอังกฤษที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ ห้า ของโลก
ยังมีความแข็งแกร่งพอที่จะรับมือได้
เช่นเดียวกับตลาดหุ้นทั่วยุโรปที่ยังคงดิ่งลงหลังจากเปิดตลาดในวันนี้
ที่ได้หารือกันที่กรุงเบอร์ลินของเยอรมนี
เห็นพ้องในยุทธศาสตร์เพื่อรับมือกับการที่สหราชอาณาจักร
รวมทั้งเห็นด้วยกับการที่ประธานคณะกรรมธิการยุโรป
ไม่มีโอกาสหวนกลับไปได้อีกแล้ว
กว่าจะเริ่มกระบวนการถอนตัวอย่างเป็นทางการ
โดยการให้ใช้มาตรา ห้าสิบ
นอกจากนั้นผู้นำเยอรมนียังระบุด้วยว่าถึงแม้เข้าใจว่าสหราชอาณาจักรต้องการเวลาแต่ก็ไม่ควรนานเกินไป
โดยขั้นตอนทั้งหมดหลังจากขอให้ใช้มาตรา ห้าสิบ คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สอง ปี
ส่วนนางซูซานไรท์ที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐก็ระบุนะครับว่าสหรัฐอเมริกาจะร่วมงานเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหราชอาณาจักรในประเด็นความมั่นคงต่อไปโดยเฉพาะการต่อต้านภัยก่อการร้ายและประเด็นความมั่นคงอื่นๆ
โดยนางไรซ์ระบุว่าการพูดคุยกันระหว่างนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ และนายเดวิดแคเมรอนทางโทรศัพท์ ไม่ได้มีการกล่าวถึงผลการลงประชามติที่ออกมา เพราะว่าเคารพการตัดสินใจของประชาชน